คุณผู้ชมฮะสังคมเดี๋ยวนี้มีแต่เรื่องอะไรแปลกอยู่เหมือนกันนะ

คือที่วัดแห่งหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่ง
คือไปหาพระที่วัดเป็นประจำนะ
แต่บางวันก็ดีบางวันก็ร้าย
บางวันคุ้มคลั่งบางวันเอามีดพระบุกเข้าไปในวัด
คุณคิดดูสิแค่หมาวิ่งผ่านยังทำร้ายหมาเลย
คือเอามีดพระฟันหัวหมาแบะเลย

เนี่ยจริงจะเห็นเขานะเนี่ยเขามาแล้วมาแล้วมาใกล้กล้องวงจรปิด

จากนั้นเขาคงโมโหแล้วไปฟันอย่างอื่นอีก

แล้วเนี่ยที่เอาคลิปให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะจริงก็มีหลายมุม

เหมือนกับถือไปแล้วก็ไประบายกับทุกอย่าง

คุณคิดดูถ้าไปเจอพระท่านเดินมาพอดี

ผู้ชายคนนี้มันจะเอาพระฟันหัวคนอื่นเขาไหม
ก็ต้องทำไหมเพราะว่าขนาดหมายังทำเลยค่ะ
น่ากลัวฮะ กล้องวงจรปิดที่หน้ากุฏิเจ้าอาวาสที่วัดโคกโพอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
จับภาพได้เลยผู้ชายคนนี้ค่ะถือมีดพระด้ามยาวมา
เขาคือนายจักรีถึงเกลือเข้ามาในกุฏิ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมดูอันนี้พอเข้ามาเนี่ยนะ
จริงพื้นตรงนั้นมันลื่นอยู่เขาก็มีแบบเสียหลักนิดนึง
โอ้ยดีไม่โดนมีดพระเนี่ยฟันเข้าหัวตัวเอง
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยพอขึ้นมาเสร็จแล้วปั๊บถือมีดพระมาอยู่ที่มือขวานะ
แล้วก็เอามีดพระมาเหมือนกับจะฟันกล้องวงจรปิด

จริงเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณกุมภา
แล้ววัดเขาก็ไม่ได้แจ้งความเอาผิดอะไรนะ
ทีนี้เมื่อวานนายคนนี้นายจักรีมาอีกรอบที่สองนี่ไง
วันที่สองที่มาก่อเหตุนะคือเมื่อวานนี้ฮะ
แล้วคราวนี้เจ้าอาวาสเห็นก่อนปิดประตูกุฏิเอาไว้ก่อนเลยนะคะ
แล้วตัวนายจักรีเขาโมโหไงยืนตะโกนด่าเจ้าอาวาสอยู่หน้ากุฏิ
แล้วก็เอามีดไปฟันฟันฟันต้นไม้แบบนี้ค่ะ
จังหวะที่หมาวิ่งผ่านมานะเขาก็เอามีดพระไปฟันหมาจนหมาหน้าเวอะเลย
มีภาพของหมาเนี่ยคุณตัวนี้เจ้าตัวนี้

นี่หน้ามันเวอะแล้วนะเราต้องเซ็นเซอร์ไว้หน่อยเนี่ยเลือดอาบหน้านะนะ

โอ้โหน่ากลัวหมาเจอแบบนี้พระท่านพระลูกวัดก็หวาดกลัวแล้วค่ะ
ไม่รู้วันดีคืนดีจะกลับมามาทำร้ายพระหรือเปล่า
ทีนี้ก็อยากให้เจ้าอาวาสแจ้งตำรวจให้มาจับ
เพราะว่าตอนนี้นะพระเองก็ไม่กล้าจำวัดอยู่ที่วัดแล้ว
หลังจากที่ตำรวจรับทราบนะตำรวจก็มาเป็นสิบนายเลยมากับชาวบ้าน
มาช่วยกันล้อมจับนี่คือตำรวจแย่งมีดพระจากนายจักรีเอาไว้
แล้วก็พาเขาไปชี้จุดที่เกิดเหตุ ทีนี้ต้องนำตัวนายจักรีเนี่ย ครับ
ไปส่งโรงพยาบาลนะตรวจสอบเรื่องสุขภาพจิตด้วย
แล้วท่านเจ้าอาวาสก็ยอมรับว่านายจักรีคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นเครือญาติก็จริงแต่ก็ไม่ได้มีเรื่องโกรธเครื่อง

ตมาก็งงว่าทำไมถึงมาทำแบบนี้เนี่ยต่อให้เป็นญาติกัน
ตมาก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีเพราะทำให้ข้าวของวัดเสียหาย

นายจักรีก็มาที่วัดเป็นประจำนะคุณ
เดินไปเดินมาที่วัดนะฮะวันดีก็ดีคืออารมณ์ปกติ
แต่วันร้ายก็มาแบบนี้นะ
แล้วก็ไม่รู้ไงว่าเวลามาที่วัดต่อไปคือจะดีหรือจะร้าย
คุณวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับพวกคนคลั่งผู้ป่วยจิตเวท